ไปดูเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะฮะ
มีหนุ่มคนงานโรงกึงเขาก็ไปต่อไฟ
เอาไว้ช็อตปลาในบ่อแล้วลืมเอาออก
แล้วก็มีเมียคนงานซึ่งเป็นเพื่อนในโรงงานเดียวกันเนี่ย
เดินไปหาผักสะดุดสะดุดลวดอันนี้ล้ม
แล้วก็ถูกไฟช็อตตาย เนี่ยฮะคือไปต่อแล้วไม่ได้เอาออกไงนะ โอ้ย
คนไปเดินเขาก็ไม่เห็นนะว่ามันเป็นลวดเป็นไฟอะไรอย่างนี้นะ

ตำรวจโรงพักเมืองสกลนครเข้าไปตรวจสอบเหตุที่มีผู้เสียชีวิตในป่าละเมาะ
ข้างโรงกลึงเลิศชัยครับอยู่ที่อำเภอเมืองสกลนคร
ไปพบศพนางชะล้ำนะฮะชาภูคำอายุหกสิบสามปี
นอนคว่ำหน้าอยู่มีแบบแผลผิวหนังไหม้เกรียมเลย
ใกล้กันกับที่บริเวณขาพับทั้งสองข้างนะฮะ
แล้วก็มีลวดขนาดเล็กพาดอยู่ที่แผลไม่พบร่องรอยการต่อสู้
เนี่ย แล้วก็ไม่เอาลวดออกไงไม่ตัดไฟออกด้วยใครจะไปเห็นล่ะครับนะฮะ
ตรวจสอบไปพบเส้นลวดถูกต่อกับสายไฟออกมาจากโรงกึงเลยครับ
คนงานให้การบอกว่ามีคนงานคนเก่าที่ลาออกไปแล้ว

ต่อไว้กับตู้ไฟเพื่อช็อตปลาในสระน้ำหลังโรงกึง
เอาไปกินแต่ไม่ได้ปลดออกแล้วก็ลาออกไปแล้วด้วยนะฮะ
นายทานทิพย์ปารวงซึ่งเป็นคนงานโรงกึงและเป็นสามีของผู้ตาย
ก็นั่งร้องไห้เสียใจดูสิครับโอ้โห
เนี่ยฮะบอกว่าคือช่วงสายของเมื่อวานเนี่ยวันจันทร์สินะฮะ
ภรรยาเนี่ยออกจากห้องพักไปก็เข้าใจว่าจะไปเดินเก็บผักกินตามปกติแหละ
นะฮะก็เป็นวิถีชีวิตของพวกเขานะฮะ
บ่ายเอ๊ะทำไมยังไม่กลับมาล่ะเลิกงานตอนเย็นก็ยังไม่กลับ
ก็ออกไปหาก็ไม่เจอ จนสายของเมื่อวานคือหายไปวันจันทร์นะ
สายของวันอังคารเพื่อนคนงานช่วยกันตามหาจนไปเจอ
แต่ว่ากลายเป็นศพไปแล้วนะครับตำรวจต้องรวบรวมหลักฐาน
แล้วก็จะมีการเชิญเจ้าของโรงกรึงคนงานต่างและคนที่ออกไปแล้วด้วยเนี่ย
กลับมาสอบปากคำส่วนศพนั้นก็ส่งไปชนสูตรที่โรงพยาบาลศูนย์สกลนครต่อไปครับ